โลกใบที่หนึ่งโลกใบที่สองจบไปนะคะ
ต่อกันที่โลกสีชมพูของสาวคนนี้กันบ้างดีกว่า

ดิวอริสราตอนนี้กลายเป็นสีชมพูแล้ว

ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเลิกกันหรือเปล่า
หรือว่าทะเลาะกันหรือว่างอนกันนะคะ
สำหรับดิวอริสราแล้วก็สเตบาสเตียนลี

เออเนี่ยก็ถึงบอกว่าเป็นสีชมพูแล้วแหละโลกของดิวอริสราตอนนี้นะจ๊ะ
ล่าสุดเมื่อวานเขาออกมาเปิดใจผ่านสื่อเป็นครั้งแรก
ซึ่งตัวเธอเองเนี่ยก็ยอมรับนะคะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่ทุกคนเห็นเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายชายโพสต์ด่าทอด้วยถ้อยคำรุนแรงผ่านไอจี
ทุกอย่างเนี่ยเกิดจากการที่ฝ่ายชายได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์ต่างของชาวเน็ต
แล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิด
คนเคยรักเนี่ยฝ่ายชายก็คือคุณเซบาสเตียนเนี่ยรู้มาตั้งแต่แรกเพราะ
เรื่องให้ของขวัญซ้ำไม่ใช่สาเหตุนะคะ ซึ่งเธอเองก็พูดติดตลกนะว่า detail เรื่องนี้มันยาวมาก แต่ถ้าใครอยากรู้ก็ให้รอดูในช่อง
ส่วนเรื่องที่เชอรี่บอกเมื่อกี้ผู้ชายอุ้มขึ้นรถดูแลประดุษเจ้าหญิง
นางบอกว่าเรื่องนี้แค่ถ่ายเล่นขำเท่านั้นเองค่ะ
ถามว่าเหตุมันเกิดจากการเข้าใจผิดกันมันเกิดจากแบบประเด็นเล็กน้อยมาก
บางคอมเมนต์ที่โอเคทางคนทางบ้านต่างๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้รู้เรื่องราวอะไร
แล้วก็โอเคอยากสวมวิญญาณความเป็นนักสืบอะเนาะแล้วก็มาคอมเมนต์กันต่างๆนานา
มันก็อาจทำให้เกิดประเด็นขึ้นได้
ก็นั่นไงดิวก็เลยดิวว่าดิวก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเป็นคำว่าเข้าใจผิด
ทีหลังก็เข้าใจให้ถูกก่อนแล้วค่อยเมนต์ดีกว่าไหมของขวัญอะที่ที่ทุกคนเข้าใจว่ามันเป็นของของเรา
หรือว่าอะไรอย่างนี้มันคือเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าใจกันไปเอง
คือตัวพี่ไผ่เองเขาก็ออกมาพูดแล้วว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับดิวถูกไหมคือดิวไม่ได้ดิวอันนั้นดิวไม่ได้เป็นคนให้เลย
ซึ่งหลังจากนี้คือถ้ามีใครเห็นแบบแหวนคาเทียมมันก็ต้องเป็นดิวทุกคนเลยใช่ป่ะต้องเป็นดิวทุกคนเลยใช่ป่ะ
เรานอกใจเหรอ แต่ถ้าเรานอกใจเราคงไม่กลับไปดีกันหรอกตอนเนี้ยตอนเนี้ยกลับมา happy ปกติแล้วค่ะ เข้าใจกัน เรานอกใจเหรอ
อ่าก็เข้าใจกันแล้วเคลียร์กันแล้วนะคะส่วนเรื่องความแซ่บที่โอ้โหช่วงนี้ดีกรีความฮอตพุ่งปรี๊ดเหลือเกิน
เนี่ยคลิปไปเที่ยวโอ้โหเผ็ดยิ่งกว่า จริงนะสวยเนอะ
คือที่ไปเที่ยวเนี่ยเข้าใจเวลานางไปเที่ยวทะเลนางจะใส่ชุดว่ายน้องว่ายน้ำแต่
ชุดออกรายการล่าสุดบอกเลยว่าเห็นแล้วใจหายแวบเลยคุณผู้ชม นี่ไงชุดเนี้ย
ยิ่งกว่าใบเตยอาสยามอีกนะคะ
ซึ่งดิวเองก็ยอมรับว่าโอ้โหแฟนนุ่มเซบาสเตียนลีเนี่ย

สุดถึงกับเอ่ยปากห้ามถ่ายรูปยกขาสูงอีกแล้วนะจ๊ะ

เออ

มีบางท่าก็ห้ามทำแล้วอะไรอย่างนี้
บางท่าก็ห้ามโพสต์อะไรอย่างนี้ค่ะ

อย่ามาจีบนางร้ายเนาะ ชัดเจนนะคะ